หลังจากนี้ก็คงต้องมองเกมต่อเกมนะครับ
แล้วก็มองข้ามสิ่งที่เราผิดพลาดไปจากเกมเมื่อวานนะครับ
อะไรที่สู้ไม่ได้ยอมรับแล้วปรับปรุงแก้ไข
เมื่อวานกำลังใจล้นหลามจากแฟนบอลนะครับ

แต่ว่าแฟนบอลไทยนั้นอยู่ในสนามตลอดนะครับ
ไม่มีเดินออกจากสนามนะครับทำให้นักเตะไทยนั้นมีกำลังใจ
และพร้อมจะสู้ต่อเหลืออีกนานนะครับอีกแปดนัด
เรามีโอกาสในการกลับมาได้นะครับถ้าเตรียมทีมดี
เช่นเดียวกันวันนี้มีกำลังใจจากสมาคมมา
แล้วก็มีแผนในการเตรียมงานเบื้องต้นมาฝากด้วยครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

ก็เปิดเผยผ่านแฟนเพจอย่างเป็นทางการ
ว่าขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่เป็นกำลังใจยืนเคียงข้างนักเตะนะครับ
ในการแข่งขันเกมที่ผ่านมาแม้ว่าจะแพ้ก็ตาม
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะให้การสนับสนุน
เพื่อก้าวเดินไปสู่จุดหมายของการไปฟุตบอลโลกให้ได้
ขณะที่โค้ชเฮงครับวิทยาลาฮกุลนะครับประธานเทคนิคของสมาคม
ก็บอกว่าทีมไทยนั้นกดดันญี่ปุ่นไม่ได้ตลอดเกม
โดยเฉพาะแดนกลางนะครับเกมขาดหายการขาดสหรัฐอยู่เย็นไป

หลังจากนี้ครับต้องหารือเพื่อปรับแก้ไขจุดบกพร่อง

ว่าในช่วงแรกเนี่ยของการแข่งขันนะครับปรากฏว่า
ไทยกับญี่ปุ่นมียอดผู้ชมสูงเป็นอันดับสี่นะครับ
จาก สิบสอง เกมที่ลงแข่งขันก่อนหน้านี้นะครับ

ที่มียอดผู้ชม ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน
ก็คือยอดความจุสนามเนี่ยของเราเป็นรองเขา
แต่ว่ายอดความจุเราที่มาเนี่ยคือเต็มความจุตลอดในช่วงหลังต้องยอมรับแบบนั้นนะครับ
โดยเกมสูงสุดของการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมา

ส่วนยอดผู้ชมสูงสุดตลอดการที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับบันทึกไว้
ก็คือเกมที่ไทยชนะไต้หวัน สี่สอง ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา
จำนวนผู้ชม ห้าหมื่น คนครับ
ความเคลื่อนไหวนะครับของการแข่งขันในเกมต่อไปนัดที่สามและสี่

หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าทีมจะเดินทางไป

ก่อนเจอกับทางอีรักษ์ประมาณวันที่ แปด ตุลาคม
สมาคมฟุตบอลก็เตรียมจะเรียกประชุมทีมชาติไทยนะครับ